คือจริงก็ยังไม่ได้คุยกันถึงจุดนั้นนะคะ

สาเหตุมันเกิดจากที่ว่าคือหลักๆก็กวางกวางกับพี่เขานะคะ
ว่าแบบคือคนเรามันคบมากันถึงจุดนึงอะเนาะ
มันก็จะมีช่วงที่เราเข้าใจแล้วว่าเราเหมือนกันเราแตกต่างกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเยอะ อย่างที่กวางเคยให้ฟังมาตลอดอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ก็เราก็คุยกันว่าแบบพักกันก่อนดีกว่า

หนูขอเหนื่อยกับทำงานมากกว่าค่ะ

ก็ขอเปลี่ยนคำถามดีกว่าค่ะ เปลี่ยนคำถามดีกว่า เมื่อกี้ ได้ยินอะไรมา
ก็จริงมันก็ปัญหาหลักก็คือกวางกับพี่โจ้
ไม่ติด
แต่ให้มันอยู่เฉยๆอะ
ตัวนี่หว่า
แล้วได้เหลือ
ให้น้อง
อย่างตอนนี้กวางก็ทำงานถ่ายละครสองเรื่อง แล้วก็มีทั้งธุรกงธุรกิจอะไรเงี้ยที่กวางอยากทำ หลายอย่างมาก
คือจริงมันไม่มีคู่รักคู่ไหนที่คบกันราบรื่นหรอกค่ะ
คือทุกคู่มันก็ต้องมีแบบมีบ้างอะแต่ว่าอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วอะ
แล้วตอนนี้ความคิดของเราจะเบรกต่อหรือว่าหยุดไปเลยหรือว่าจะไป

กวางก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเบรกเราจะไปต่อแล้วเราจะหยุดหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้เรา
เราคือเหมือนพอเราพยายามทำทุกอย่างมาก
พอตอนนี้เราหยุดตรงนี้เราสบายใจมากกว่า
แล้วเขาพยายามที่จะยื้อหรือว่าเคลียร์ปัญหานี้ไหม
จริงนะกวางก็คิดว่าพี่เขาก็คงอยากให้เวลาตัวเองเหมือนกันนะ

ตอนนี้ก็ถ้ารวมก็ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะ ที่ไม่ได้คุยกันเลย

ว่ายังไงบ้างคะ คือจริงๆมันก็

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบมันมันมันมันล้ากันทั้งคู่อะค่ะ อ๋อเปล่าค่ะ แต่ว่าไม่
มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าพูดแบบฉ่ำกันขนาดนั้นนะคะ
ว่าแบบควรพักดีกว่า
อะไรนะคะ ไม่ไม่

แต่คือเหมือนอย่างที่บอกเราอยู่กับตัวเองอยากอยู่กับตัวเอง
ตอนนี้คือกวางโฟกัสที่ตัวเองอย่างเดียวเลย

ถามว่าเสียใจไหมมันก็มันก็ต้องมีบ้างแหละ
แต่ว่าคือเรารู้ว่าเราควรทำอะไรมากกว่า
ระยะเวลาที่ผ่านมานานแค่ไหน อะไรนะคะหมายถึงว่าอะไรคะ
เรา

ครบสองปีเดือนหน้า
เราหวังไหมว่าสองอีกเดือนข้างหน้ามันจะดีขึ้น
ก็ คือถ้าเราคุยกันแล้วเราดำเนินการต่อไปได้
ว่ามันจะคบกันได้ต่อก็ดีค่ะ
แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เราก็เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น

คือบางทีคือกวางก็ไม่ได้คิดแล้วว่าความรักมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้

ถ้าเป็นสักประมาณเมื่อประมาณแบบสามสี่ปีก่อนหน้านี้
เราก็คงจะแบบนอนร้องไห้อยู่บ้านไม่ทำอะไรเลย

เท่าที่ดูแนวโน้มมันน่าจะไปในทิศทางไหน เท่าที่ดูแนวโน้ม อะไรนะคะ จะดี แนวโน้มเหรอคะ คือตอนนี้ยังก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้คุยกัน คือตอนนี้เบรกไว้ก่อน ใช่ค่ะ แต่แฟนคลับล่า

ตอนนี้กวางก็ยังไม่ได้ถามตัวเองค่ะว่าต้องการอะไร

แต่ว่าคือตอนนี้คือใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวทำงานคือโฟกัสแค่นี้เลยคืออย่างที่
อย่างที่บอกว่าความรักมันกลายเป็นเรื่องรองไปแล้ว
เออฝั่งไหนดี คือ ก็อย่างที่บอกว่า คือใจเย็นๆนะคะมันยังไม่ได้
คุยกันใช่ค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจกัน อะไรนะคะ
อ๋อยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้ ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นแบบเชียร์ให้แต่งงานกันอยู่เลย เรื่องนี้มันก็มันก็ต้อง

ใจอ่อนไหมเหรอคือก็ต้องดูว่าเขาทำอะไรบ้างให้เราบ้าง
ยังค่ะคือตอนนี้คือพูดง่ายว่าคือเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะรับใครเข้ามาเข้ามาคุยด้วย
ตอนนี้เหรอคะ โสด

อะไรนะคะ
ก็เราเป็นคนดีก็ต้องมีคนอยากอยากเข้ามาอยู่แล้ว
อ่า

โอเคค่ะ ค่ะ
ขยับนิดนึงนะ

ลงหน่อยพี่

ก็ถ่ายมาไป
เชิญบ้าน
เสือและตัดตูน

หยุดนิ่งค้างไว้ค้างไว้นั่นแหละ
หมดยัง
ไหนเต๋า
รู้ได้ไงว่ารีบ
เพลงพี่หวาย

ไป ไป
ข้างล่างมีมินิมาร์ท ได้ได้
หมดแล้วเหรอ